คือมีโครงการหนึ่งก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกัน
ซึ่งเป็นภาพใหญ่ของรัฐบาลในการที่จะไม่ทิ้งใครในช่วงของโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะ และทางกระทรวงพัฒน์เนี่ยเขาออกมาให้บริการที่พักสะอาด
อาหารสามมื้อฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
สำหรับคนรายญาติคนตกงานในช่วงนี้

ถูกต้องค่ะจะบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนเลยนะคะ
เผื่อใครที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิดแบบนี้
เป็นคนไร้ญาติด้วยตกงานด้วยไม่มีที่พัก

แต่ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดจากว่าเจ้าหน้าที่เขาพาคนเข้ามา
แล้วมันเลยทำให้ชาวบ้านแถวซอยอุดมศุกร์เนี่ยค่ะ
คือตกใจมันเกิดอะไรขึ้น
แต่เรากลัวโควิดมากกว่า
ชาวบ้านเขาออกมาหลายคนเลยค่ะ
มาต้องการเรียกร้องถามเจ้าหน้าที่
ว่าที่คุณเอาคนมาเนี่ยคนพวกนี้ติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
เลยกลายเป็นบรรยากาศความวุ่นวายเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ

โอ้โหนี่คนมารอกันเยอะเลยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ซึ่งชาวบ้านที่เขาอยู่ย่านอ่อนนุษย
ซอยสุขาพิบาลสองซอยสิบห้าแถวประเวศ
เขามารวมตัวกันเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐ
พาตัวบุคคลต้องสงสัยที่มีการนำตัวมาที่เนี่ย

เพราะไม่รู้ว่าคนที่เจ้าหน้าที่พามาติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
แล้วพามากักตัวเพื่อรักษาอาการหรือยังไง
ทีนี้สนอุดมศุกร์ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมาคลี่คลายสถานการณ์
แล้วก็จากการสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้
มันก่อนช่วงเคอร์ฟิลล์เพราะเขาเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถูกไหม
แต่ว่าตอนประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ยมีคนในชุมชนเห็น
ว่ามีรถกระบะที่ติดหลังคาท้ายรถแล้วหลังคาเป็นลูกกรง
คุมผ้าใบเลยนะขับเข้ามาส่งคนที่บ้านมิตรมัยตรี
ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่พักอาศัยของชุมชนสำหรับคนเร่ร่อน
ทีนี้พอสอบถามไปยังกลุ่มคนที่นำมา

ได้รับอนุญาตจากทางเขตแล้วให้พามาส่ง
พอไปถามประธานชุมชนเพื่อต้องการให้ประธานชุมชน
ชี้แจงให้ชาวบ้านฟังประธานชุมชนกลับบอกว่า
ไม่รู้ไม่ได้รับการประสานมา
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเอ๊ะเมื่อวันก่อนเนี่ย
ก็มีคนขับรถเข้ามาส่งคนแบบนี้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนั้นรวมถึงคนกลุ่มนี้ด้วยเนี่ยเขาจะติดโควิดหรือเปล่า เลยทำให้คนในชุมชนเนี่ยกลัวนะคะ ทีนี้ ร้อนถึงผอเขตประเวศค่ะผอวุฒิชัยบุญสิทธิ์ ครับ
แม้ว่าประชาชนจะโวยวายอยู่ตอนกลางคืนนั่นแหละค่ะ
ซึ่งผอเขตก็บอกว่าคนที่มาทั้งหมดเนี่ย
ยืนยันนะไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงไม่ได้ติดโควิด สิบเก้า
แต่เป็นการพาคนเร่ร่อนมาหาที่พักพิงเท่านั้น
ถ้าเกิดทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว
เดี๋ยวจะพาตัวบุคคลกลุ่มนี้ออกไปไปหาที่พักพิงอื่นต่อไป

เออแต่พอชาวบ้านเขาได้รับการยืนยันแบบนี้ว่าอะ
โอเคไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะไม่ได้ติดโควิดนะ
ชาวบ้านเขาก็พากันสลายตัวไปนะคะ
แต่จุดตรงพื้นที่อ่อนนุษย์มันก็โยงเข้ากับโครงการนี้ไง
โครงการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงพัฒน์
ก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพราะถือว่าย่านอ่อนนุษย์เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
ที่ทางพมเขาจัดเตรียมพื้นที่รองรับคนเร่ร่อนคนไร้ญาติ

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะจัดหาที่พักให้ใช่ไหม

อันนี้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของเศรษฐกิจ

ทีนี้ทางกระทรวงพัฒน์เองเขาก็เป็นแม่งานในการดำเนินการ

โปสเตอร์นี้เขาเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานนี้เอง

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
เมื่อวานไปตรวจพื้นที่บางพื้นที่นะที่สวนลุมอะไรอย่างนี้ฮะ

แล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้
แล้วก็มีจุดรองรับผู้ไร้ญาติผู้ตกงาน
ในช่วงนี้ในการป้องกันโควิดสิบเก้า ให้กับกลุ่มพวกนี้เนี่ย

ใช่ค่ะทั้งหมด สี่ ที่เนี่ยนะคะจะรองรับได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คน

เผื่อคุณผู้ชมได้รับผลกระทบอยากติดต่อไป

ที่ที่สองคือบ้านมิตรมัยตรีดินแดง

รวมถึงอีกหนึ่งที่ก็คือบ้านสร้างโอกาสปฐุมธานี
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าที่เป็นข่าว
ให้คุณผู้ชมได้ดูนี่คือบ้านมิตรมัยตรีอ่อนนุษย์

จริงการชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจ

เพราะว่าโครงการใหม่ช่วงนี้ก็จะออกมาเยอะด้วย
ครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะเมื่อวานนี้นะครับ

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

พร้อมด้วยนายสุทธิจันทรวงศ์นะฮะอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบคนไร้บ้านบริเวณสวนลุมพินี
แล้วก็สถานีรถไฟหัวลำโพงเขตปฐุมวันกรุงเทพมหานคร
ตามมาตรการการช่วยเหลือของรัฐบาลโครงการเราไม่ทิ้งกันนี่แหละครับ
เจ้ากระทรวงเปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลช่วยเหลือทุกคน
ที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะในกลุ่มคนไร้บ้านและบุคคลที่ตกงาน
ซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อและยังเข้าถึงสวัสดิการได้ยากลำบากนะครับ
ยิ่งมีการประกาศพรกรฉุกเฉินห้ามออกจากบ้านหลังเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
แต่บุคคลเหล่านี้ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไปจะต้องช่วยเหลือพวกเขา
จากนั้นนะครับรัฐมนตรีก็ได้ตรวจสอบที่หัวลำโพง

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปอธิบายและทำความเข้าใจ
ให้กลุ่มคนไร้บ้านเหล่านี้ได้มาอยู่ในความดูแลของกระทรวง
แต่ปัญหาสำคัญคือบุคคลเหล่านี้มักจะชอบความอิสระ
ที่ผ่านมาเคยพาเข้าไปอยู่ที่บ้านพักที่ทางรัฐจัดสรรให้
แต่ก็หนีออกมาใช้ชีวิตในที่สาธารณะเหมือนเดิมนะครับ
มาตรการขั้นตอนในการดำเนินการกำหนดมาตรการไว้สามระยะ
คือระยะป้องกันระยะรองรับแล้วก็ระยะเยียวยานะครับ
โดยขณะนี้อยู่ในระยะป้องกันและรองรับ
คือป้องกันไม่ให้คนไร้บ้านไปติดเชื้อโควิดจากใคร
หรือถ้าติดเชื้อมาแล้วไม่ให้แพร่เชื้อสู่ใคร
ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนโดยการให้มาอยู่ในที่พัก

จากการตรวจสอบกลุ่มคนไร้บ้านพบว่ามีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน
เจ้าหน้าที่จะเชิญชวนคนเหล่านี้ไปอยู่บ้านพัก
ทางกระทรวงได้จัดเตรียมไว้ให้สี่แห่ง
อย่างที่คุณอาบริยาได้แจ้งคุณผู้ชมไป

ที่บ้านมิตรมัยตรีอ่อนนุษย์บ้านมิตรมัยตรีดินแดง
บ้านมิตรมัยตรีธนบุรี บ้านสร้างโอกาสปฐุมธานี
แล้วก็เตรียมจัดบ้านเพิ่มเติมที่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อรองรับรองรับคนไร้บ้านให้เพียงพอในการพักอาศัย
แล้วก็เขาเรียกว่าหลบโควิดสิบเก้าในช่วงนี้
รวมถึงถ้าระยะยาวนะครับก็จะเป็นระยะเยียวยา
ในการดูแลคนกลุ่มนี้ต่อไปด้วยนะฮะ
คือที่แรกดิฉันเห็นข้อความในโปสเตอร์ว่าเป็นคนไร้ญาติคนตกงาน
ดิฉันก็เอ๊ะจะหมายรวมถึงคนเร่ร่อนด้วยไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเท่าที่ฟังแบบนี้นี่ก็หมายถึงคนเร่ร่อนด้วยนะคะ